อัคร

ชื่อนี้กลายเป็นชื่อที่คนทั้งประเทศ
โดยเฉพาะเหล่าด้อมส้มต้องจดจำ
เพราะเขาคือผู้ที่เสนอยติปิดประตู

ด้วยเหตุผลไม่สามารถเสนอยติที่เคยตกไปแล้ว
กลับมาให้ที่ประชุมรัฐสภาได้พิจารณาอีก
ถ้าท่านจะเสนอตาม หนึ่งห้าหนึ่ง อันนี้ผมยินดีครับ
เราก็เดินกันต่อแล้วก็ถกกันว่า
ตกลงว่ามันเข้าข้อ สี่สิบเอ็ด เป็นญัตติซ้ำหรือไม่
แสดงว่าท่านก็ยอมรับนะครับโดยปริยายครับว่า
การเสนอคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันคือญัตติ
แม้นายอัครเดชจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพียงสมัยที่สอง
แต่ฝีไม้ลายมือการตอบโต้ในสภาไม่เป็นสองรองใคร
ปัจจุบันนายอัครเดชอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ก่อนเข้าสู่การเมืองเขาเป็นอดีตวิศวกรเทคนิค
และอดีตผู้บริหารธุรกิจของครอบครัวบริษัทในเครือวงพิทักษ์
เนื่องจำนงอดีตสสชลบุรีให้มาร่วมทำกิจกรรมทางการเมืองกับพรรคประชาธิปัตย์
และมีส่วนช่วยนายสรวุฒิหาเสียงในสนามเลือกตั้งสสในปี สองพันห้าร้อย
จากนั้นเป็นต้นมาเขาก็คลุกคลีอยู่ในแวดวงการเมือง
มีโอกาสเข้าไปเป็นอนุกรรมาธิการคณะต่างๆ
ได้รับความไว้วางใจจากนายเฉลิมชัยศรีอ่อน
เลขาธิการพักประชาธิปัตย์ในปี สองพันห้า

และได้รับเลือกเข้ามาเป็นสสสมัยแรกจนเป็นผลสำเร็จ

นายอัครเดชได้ย้ายออกจากพรรคประชาธิปัตย์
ในสังกัดพักรวมไทยสร้างชาติ
และก็ได้กลับมาเป็นสสสมใจในสมัยที่สอง

ในตำแหน่งโฆษกภักดิ์รวมไทยสร้างชาติ
ซึ่งล่าสุดเขายังคงยืนยันว่า
เหตุการณ์เมื่อวานนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย
หากนายพิธาและพักก้าวไกลยอมถอย
ไม่แก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง

ขึ้นชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ